นี่ดูกลายเป็นผู้ประสบภัยทั้งคู่เลยนะ ตั้งใจจะไปช่วยแต่กลายเป็นผู้ประสบภัยเสียเองค่ะ
เรือขยักของเจ้าหน้าที่กู้ภัยแปลว่าอะไรคลื่นลมทะเลแรงมากจริงนะคะ
ขนาดเรือของเจ้าหน้าที่ยังคว่ำยังล่มคุณผู้ชม
ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชค่ะ
ตอนแรกอะนะเรือขยักที่เป็นลูกศรสีเขียวสองอันนะนะ

คือสองลำที่จะไปช่วยปรากฏว่าโอ้โหจะช่วยจะช่วยนั่นแหละ
แล้วก็อีกลำนึงเนี่ยมันล่มไปก่อนแต่ท้ายที่สุดเนี่ย
ก็สามารถที่จะช่วยเหลือหนุ่มกู้ภัยที่เรือขยักล่ม
จนสามารถกลับเข้าฝั่งได้อย่างปลอดภัยนะ
ที่อำเภอท่าสารานครศรีธรรมราชแล้วนะคะ
ดูสิขนาดมาถึงที่ฝั่งสังเกตลมสิเห็นไหม
ดูลมยังแบบแรงลมยังตึงแบบนี้เลย
แล้วเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิประชาร่วมใจเนี่ย
เข้าไปช่วยชาวประมงคนนึงนะที่ประสบเหตุเรือล่มกลางทะเล
ถูกคลื่นซัดเข้าหาฝั่งชาวประมงรายเนี้ย
พยายามที่จะลอยตัวกลางทะเลค่ะโดนคลื่นซัด

ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างก็ยังอ่อนแรงแล้วค่ะ
เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นแบบเร็วมากจริงค่ะ
เข้าหาฝั่งในสามอำเภอปากพนังอำเภอเมืองแล้วก็อำเภอท่าศาลา
เรือประมงขนาดเล็กเนี่ยล่มเป็นสิบลำอะ

เรือที่ประสบเหตุมีมากกว่าสิบลำ
ส่วนผู้สูญหายตอนนี้ยังไม่ทราบจำนวนที่แน่ชัดนะคะ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมมันไม่ใช่เรื่องเล่น
เพราะมีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วหนึ่งราย
ล่าสุดเนี่ยพ่อเมืองนครศรีธรรมราชก็ลงพื้นที่
แล้วก็สั่งตั้งศูนย์ค้นหาชาวประมงที่ศูนย์หายแล้วด้วยนะคะ

เพราะฉะนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่
ให้หาผู้สูญหายเจออย่างปลอดภัยด้วยนะคะ